ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ ดิฉันว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ครับ
ยังไงครับ เศร้ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
คุณผู้ชมดิฉันตั้งชื่อเรื่องยายหัดและหลานของเขานะครับ
คุณผู้ชมดูบ้านหลังนี้นะคะบ้านหลังเนี้ย
เป็นบ้านที่ตั้งอยู่พื้นที่ของคนอื่นด้วย ครับ
แล้วไม่มีห้องน้ำไม่มีไฟฟ้าหลานกับยายอยู่กันสองคน ครับ
ที่บอกว่าเศร้าเนี่ยหลานตัวน้อยเนี่ย
ถูกทิ้งให้อยู่กับยายตั้งแต่สองเดือนรันทศไหมพ่อกับแม่เอามาทิ้ง
โดยที่ไม่บอกกล่าวเลยนะให้หลานอยู่ในเปรย์แล้วพ่อแม่ก็หนีไปเลย
ทิ้งไว้ตั้งแต่สองเดือนจนตอนนี้มันเกิดปัญหาตามมาเพราะอะไร
หลานเนี่ยไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเวลาไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย
เราจะใช้สิทธิ์อะไรในฐานะที่เป็นคนไทยเราก็ลำบากถูกไหม ใช่ครับ
เพราะว่าไม่มีพ่อแม่รับรองอะไรอย่างนี้นะฮะ
อย่างสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยถูกไหมบัตรทองต่างเนี้ย
น้องใช้ไม่ได้นะ สวัสดิการต่างน้องจะเข้าไม่ถึงเลย
ถูกต้องค่ะน้องไม่สามารถเข้าถึงแล้วตอนนี้คืออัตภัทมาก
ไม่มีเงินแม้กระทั่งว่าจะไปทำบัตรประชาชนเดี๋ยวนะ
ก่อนทำบัตรก็ต้องมีการตรวจกันก่อนถูกไหมตรวจเรื่องของสายสัมพันธ์ทางเลือดอะไรกันก่อน
ว่าเป็นหลานจริงแล้วนำไปสู่การทำบัตรประชาชน
เพราะฉะนั้นคุณค่ะเห็นแบบนี้แล้วเราช่วยกันเถอะค่ะนะคะ
เห็นสภาพบ้านของสองยายหลานแล้วนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลลุมปุ๊กอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
บ้านหลังนี้อย่างที่บอกไปคุณไม่มีทั้งไฟฟ้าไม่มีทั้งห้องน้ำ
ที่บ้านหลังนี้ตั้งก็เป็นที่ของคนอื่นนะคะสองยายหลานใช้ชีวิต
ใช้คำว่าอัตภัทเถอะลำบากน้อยไปนะคะคุณยายเนี่ย
ชื่อว่ายายหัดโพเงินอายุหกสิบเก้าปีส่วนหลานเนี่ยนะคะ
อายุตอนนี้น้องอยู่ปสี่แล้วนะคะอายุสักประมาณสิบห้าสิบหก
คุณยายหัดเล่าบอกว่าคุณยายมีลูกทั้งหมดเนี่ยสี่คน
แต่ละคนเนี่ยออกนอกบ้านไม่กลับมาอีกเลยนะคะ
ต่างคนต่างไปค่ะเมื่อหลายปีก่อน
คุณยายกับสามีไปทำงานรับจ้างที่จังหวัดจันทบุรี
ต่อมาในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลูกชายคนเล็กของยาย
พาลูกสะพ้ายแล้วก็หลานที่เพิ่งคลอดมาอยู่ด้วยกัน
จากลูกชายเนี่ยทำงานขับรถบรรทุกสักพักหนึ่ง
เอาน้องคนนี้มาอยู่ด้วย แล้วคุณให้น้องเนี่ยนอนอยู่ในเปรย์คนเดียว
ตอนนั้นสองเดือนเองนะคะแล้วหายไปทั้งลูกชายทั้งลูกสะพ้ายเลยค่ะ
หอบกระเป๋าหนีไปค่ะยายหัดแกก็เลยบอกว่าแกเลี้ยงหลานคนนี้มาคนเดียวโดยตลอด
เพราะว่าต่อมาเนี่ยสามีแกเสียชีวิตก็เลยย้ายมาอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรำ
เพราะหลานถึงวัยเข้าเรียนแต่ลูกชายกับลูกสะพ้าย
ก็ไม่ได้ทิ้งหลักฐานใดเกี่ยวกับหลานชายให้เลยนะคะที่ผ่านมายายหัดบอกว่าพยายามหาแนวทางในการช่วยเหลือหลาน
ที่ไม่มีหลักฐานยืนยันตัวตนใดๆนะคะซึ่งทางอำเภอบอกว่ามีหนทางเดียวคือ ครับ
ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ หรือว่าสารพันธุกรรมทั้งยายแล้วก็หลานนะคะ
เพื่อยืนยันความสัมพันธ์ทางสายเลือดและมีค่าใช้จ่าย ห้าพัน บาท
รวมเป็นเงินทั้งสิ้นทั้งหมดที่ต้องจ่ายคือ หนึ่งหมื่น บาท
ยายบอกว่ายายจะเอาปัญญามาจากไหนดูบ้านสิ ครับ
บ้านยังไม่มีไฟฟ้าใช้เลยห้องน้ำก็ไม่มีไอ้บ้านที่ตั้งเนี่ยก็ที่ของคนอื่น
จะเอามาจากไหนหนึ่งหมื่นบาทในการที่จะไปตรวจ ดี เอ็น เอ
ยืนยันความสัมพันธ์ทางสายเลือดเนี่ยนะคะยายหาดบอกต่อบอกว่าทุกวันนี้
เงินที่ยาชีพเนี่ยยาไส้เนี่ยนะคะ
ก็คือเงินจากเบี้ยคนชรายายหัดอายุเท่าไหร่หกสิบเก้า
เขาคิดตามขั้นบันไดใช่ไหมได้หกร้อยบาท
คุณหกร้อยบาทต่อเดือนไว้เลี้ยงหลานด้วยอะ
บางวันต้องอดข้าวนะคะเพื่อให้หลานได้กินยายเนี่ย
ใช่โอ้ตายแล้วดูสายตาสิยายบอกว่าสงสารหลานมากนะคะ
ที่ ต้องเดินด้วยระยะทางไกลไปโรงเรียนไม่มีค่าขนม
นักเรียนก็มีเพียงชุดเดียวเพราะฉะนั้นอยากจะวอนขอผู้ใจบุญแล้วค่ะ
ช่วยเหลือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการตรวจดีเอนเอ
เพื่อให้หลานได้มีบัตรประจำตัวประชาชนเหมือนคนทั่วไป
เพราะหากตนเสียชีวิตไปแล้วไม่รู้ว่า หากหาหลักฐาน
ยืนยันตัวตนหลานไม่ได้เนี่ยหลานจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรนะคะ
เอาล่ะหลังจากที่เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นค่ะ คุณบุตรดีเลไทยสงฆ์
เป็นสารวัตรกำนันตะบนหลุมปุ๊กนะคะบอกว่าครอบครัวเนี้ย
จะบอกว่าน่าสงสารมากเด็กผู้ชายคนนี้เป็นเด็กเรียนดีด้วยนะคะ
คุณเกล็ดเฉลี่ยใช่ว่าจะน้อยนะ สามจุดห้า นะคะ
ก่อนหน้านี้ได้เดินเรื่องเรื่องของการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้
แต่มาสะดุดเพราะว่าต้องเสียค่าตรวจ ดี เอ็น เอ หนึ่งหมื่นบาท
เพื่อเอามายืนยันก่อนทำบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นอย่ากระนั้นเลยค่ะ
คนไทยผู้มีน้ำใจทั้งหลายนะคะถ้าเกิดว่าท่านต้องการให้ความช่วยเหลือน้องคนนี้นะคะ
ท่านสามารถติดต่อไปได้นะคะเลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอ
เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่หน้าจอบอกให้อีกทางหนึ่งด้วยก็ได้ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ ห้า
หรือถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยเป็นตัวเงินเนี่ยก็โอนได้นะคะ
บัญชีธนาคารของยายหัดขึ้นไว้ให้แล้วหน้าจอค่ะธนาคารธกสนะคะ ครับ